ทางเจ้าวาดทางท่านเจ้าวาดอยากจะรื้อแล้วสร้างใหม่
คือจริงเนี่ยอาตมาไม่ได้ตั้งใจว่าจะลื้อ
คือมีการบูรณปฏิสังขรณ์ มีการบูรณะมาแล้วเมื่อสองปีที่แล้วเนี่ย
หมดไปสองสามแสนเพื่อที่จะทำให้กุฏิเป็นที่อยู่ของพระขึ้น
ซึ่งมีหลังเดียวมีแค่หลังเดียวทั้งวัด
เป็นสาราการประเรียนที่ทำทั้ง ลงสังฆกรรมของสงฆ์ด้วย
ทำกิจกรรมอะไรต่างๆแล้วก็เป็นที่อยู่ของพระด้วย ครับ
ในส่วนนี้เนี่ย อายุการใช้งานของโครงสร้างนี่คือนานมากๆ
ตามคลิปที่ที่ส่งให้ที่ว่ามันมีฝนตกทีพระเนรต้องย้ายกันที
ฝนตกทีพระเนรต้องย้ายกันทีพระเนรต้องไปอยู่กลางกฎกลางเต็นท์
ตามร่มไม้ตามมุมสาราตามสารา แล้ววัดเราทำเองไม่ได้เหรอ

ก็จริงอะ อย่างอัตมาเนี่ยคือเวลาจะทำอะไรเนี่ย
ต้องปรึกษาทางพระผู้ใหญ่ว่าครับอ่า
กับผมอัตมาจะทำส่วนนี้ส่วนนี้เพื่อที่จะ ให้พระเนรได้อยู่

อะไรอย่างนี้หรือพระผู้ใหญ่ในที่อื่นที่ท่านมีประสบการณ์ในการบริหาร

เราสามารถที่จะทำทำอย่างนี้ได้ไหม

พระเนี่ยไม่เคยก้าวล่วงในในในเรื่องของชุมชน
พระจะให้ความ เคารพในในสิทธิ์ในเสียงของชุม

คือหมายว่าถึงทางทางผู้ใหญ่เขาไม่ให้ทำ

คือมีผู้ใหญ่แล้วก็ชาวบ้านส่วนหนึ่ง
เอาแค่ว่าชาวบ้านแค่ส่วนที่เป็นผู้ที่เสียผลประโยชน์จาก
จะเคยดูแลกิจการงานเงินของวัดมาก่อน
มีแค่หยิบมือเดียวถ้าไปเทียบกับสัดส่วนของชาวบ้านทั้งหมด

ถ้าเกิดจะลื้อจะสร้างจะทำอะไรในวัดปกติจะต้องไปผ่านเขา

พระมีหน้าที่ในการแบบอยู่เฉยเวลาเขาจะทำอะไรเนี่ยให้เป็นหน้าที่ของทางผู้นำ
นั่งคุยกันตำรวจมานี่คืออะไรฮะคือ อ่าวันวัน
วันที่จะมีการบูรณะเพื่อที่จะนำหลังคา
ที่อัตมาเพิ่งรีโนเวทไป บูรณปฏิสังขรไปเมื่อสองปีที่แล้ว
มาทำกุฏิหลังเล็กเอาหลังคาเพราะว่ามันอยู่กันไม่ได้

จริงวันนั้นอาจจะเอาหลังคาที่เป็นหลังคาใหม่

เอามาทำ กุฏิหลังเล็กให้พระท่านได้อยู่
ทำเรื่องของสาราการประเรียนใหม่ไปรื้อหลังคา ทาง ชาวบ้านส่วนหนึ่ง
เขาไม่เห็นด้วยแต่เจ้าวาดวัดยืนวัดชาวบ้านส่วนใหญ่
เขาก็ไม่ได้ว่าอะไร พอไปลื้อหลังคาปุ๊บ
ก็เลยถูกผู้นำชุมชนไปแจ้งความว่าเจ้าอาวาสวัด
ทำลาย ทรัพย์สินของวัด อย่างนี้ได้ไหมฮะอาจารย์อาจารย์จตุรงค์
จริงถ้าตอนแรกผมคงจะต้องตอบว่าผมไม่ทราบอะนะแต่เพราะเอิญตอนนี้ผมทราบแล้วก็คือ
คุณอยู่กันมาขนาดเนี้ยสิบกว่าปี พระไม่มีที่ซุกหัวนอนเพราะฝนตกเนี่ย
คุณเป็นชาวบ้านคุณเป็นชุมชนคุณไม่มีความละอายกันบ้างหรือครับ
ผมฝากไปยังกล้องเลยผมฝากไปยังผู้ใหญ่เลยช่วยมาชี้แจงด้วย
คุณไม่เห็นคลิปเหรอว่าเวลาฝนตกมันนอนไม่ได้ นี่นี่เห็นไหมที่กลางร่ม
ผมก็เลยงงมากว่าแล้วชาวบ้านที่ออกมาต่อต้านการซ่อมแซมเนี่ย
คุณเป็นอะไรกันเออถ้าก็แบบว่ากุฏิซ่อมให้มันหรูทำให้มันเลิศ
ถ้าอย่างนั้นคุณจะเอาผิดเขาก็เอาไปแต่เนี่ยเขาซุกหัวนอนไม่ได้อะ
พระซุกหัวนอนไม่ได้มันไม่ใช่ความผิดพระนะคุณ
มันเป็นความผิดชาวบ้าน ผมบอกเลยผมกล้าพูดฟันเลยว่าตอนนี้เป็นความผิดพวกคุณ
คุณปล่อยให้พระมาอาศัยอยู่วัดนี้โดยที่ซุกหัวนอนไม่ได้เพราะฝนตก
ผมว่าอันนี้ความผิดใคร อาจารย์ให้ผมพูดเลยนะผิดเจ้าคณะปกครอง
เจ้าคณะปกครองคุณไม่สนใจพระผู้น้อยเหรออยู่กับสภาพอย่างนี้
สองชาวบ้านคุณถือบัญชีไว้คุณปล่อยปะละเลยได้ยังไง
สามข้าราชการสำนักพุทธ คุณรู้ไหมเนี่ยเวลาฝนตกพระไม่มีที่ซุกหัวนอน
ถามว่าทั้งหน่วยงานทั้งชาวบ้านทั้งผู้ใหญ่บ้านเนี่ยพวกคุณเป็นอะไรกันหมด
อาจารย์แล้วปกติถ้าเกิดทางวัดจะวัดไหนก็แล้วแต่เขาจะทำอะไร
มันต้องทำได้สิ คุณเพราะอย่างนั้น แล้ว ถามว่า ต้องต้องขอมติต้องขอ ถามชาว บ้าน
แล้วอย่างเงี้ยผมถามให้คนไทยทั้งประเทศช่วยกันตัดสินครับ
อย่างนี้สภาพเบอร์นี้ต้องขอมติอะฮะ
สภาพแบบไม่มีที่ซุกหัวนอนเพราะฝนตกเนี่ย

เจ้าวาดวัด เขาคุยกันในวัด คุย อำนาจอำนาจมันอยู่ที่เจ้าอาวาสแล้วก็คุยกับกรรมการกรรมการ

แต่ไม่ใช่ถ่วงกันซะจนมันถ่วงความเจริญแบบนี้
การมีกรรมการวัดเพื่อถ่วงดุลอำนาจเจ้าอาวาสในบางเรื่อง

แต่ไม่ได้หมายความคุณจะถ่วงความเจริญเงินเบอร์นี้
ต้องแยกแยะนะครับว่าถ่วงดุลกับถ่วงความเจริญในฐานะกรรมการเนี่ย ครับ

เจ้าวาดก็เลยบอกว่ามันหนักข้อถึงขั้นถูกแจ้ง

งงตำรวจที่เสนอหน้ามาในในคลิปผมงง
คุณมาได้ยังไงอำนาจคุณเหรอ
ผมถามหน่อยคุณมีสิทธิ์มาจับใคร

สองพระแล้วก็ทำผิดซึ่งหน้าเหรอเออแต่พระน่ะเสพยาบ้าเสพสีกาผมจะไม่มีปัญหาเลยเหมือนกัน ถ้าตำรวจจะมาแต่นี่คือถามว่าเรื่องนี้แบบเป็นเรื่องแบบ แต่เจ้า

ผมได้บอกว่าเฮ้ยบ้านป่าเมืองเถื่อนเลย
แต่ท่านเจ้าวาดบอกว่าท่านทางจังหวัดทางอำเภอท่านมาตรวจสอบแล้วพบว่าไม่ได้ทำลายทรัพย์สินโบราณสถานอะไรของวัด
ก็เลยตำรวจก็เลยไม่ได้ไม่ได้แจ้งความข้อหาอะไรยังไงใช่ไหม

ขออนุญาตเสริมด้วยในเสียงในโทรศัพท์ตอนที่ตำรวจคุยนะครับ

เจ้าคณะจังหวัดกับผอสำนักพุทธอุตส่าห์โทรมาเคลียร์กับตำรวจ
ให้เข้าใจว่าเฮ้ยจริงเรื่องบางเรื่องมันเป็นอำนาจของเจ้าอาวาส
ครับ กรรมการมีสิทธิ์แค่ในการตรวจสอบดูแล

ตำรวจจะฉลาดได้จากการฟังเสียงให้โทรศัพท์เนี่ย
คุณอุ๋ยไม่ใช่เล่นๆนะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และ
สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ